คนตอนนี้รอฟังอย่างเดียวว่ามันจะมีสัญญาณหยุดยิง
เหมือนที่เขาเคยมีมีกันมาเนี่ยเมื่อไหร่
ปรากฏว่าล่าสุดนายกรัฐมนตรีอิสราเอลบอกว่า
การหยุดยิงในสงครามฉนวนกาซ่า จะไม่มีวันเกิดขึ้นค่ะ
อันนี้คือสัญญาณแรงเลยนะคะถ้าบอกว่าจะไม่มีวันเกิดขึ้น
แปลว่าคือต้องกวาดล้างกันไปข้างหนึ่งเลยเหรอ
นี่ไงถึงบอกว่ามันจะเข้มข้นขึ้นไปอีก
นายเบนจามินเนธัญญาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอล

หยุดยิงในสงครามฉนวนกาซ่าจะไม่มีวันเกิดขึ้น
และประเทศอื่นจะต้องให้ความช่วยเหลือมากกว่าเดิม
ในการที่จะทำให้ตัวประกันที่ถูกกลุ่มติดอาวุธฮามัส
ลักพาตัวไปมากกว่า สองร้อยสามสิบ คนเป็นอิสระในทันที

โดยยืนยันว่าอิสราเอลจะต่อสู้จนกว่าจะได้ชัยชนะในสงครามครั้งนี้
และกองทัพจะดำเนินการอย่างเต็มที่
ในการป้องกันไม่ให้พลเรือนในฉนวนกาซ่าเสียชีวิต
ด้านนายกาซีฮามัดตัวแทนกลุ่มฮามาสก็ออกมาแถลงเลยนะคะว่า
ความพยายามของอิสราเอลในการบุกเข้าฉนวนกาซ่าไม่ประสบความสำเร็จ เพราะสามารถเข้าไปในพื้นที่จำกัดเท่านั้น
แต่ยอมรับว่าสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในกาซ่าเข้าขั้นหายนะแล้วค่ะ ไม่ใช่วิกฤตนะคะ หายนะค่ะ
อันนี้ก็คือพวกตัดน้ำตัดไฟตัดอาหารการลำเลียงอะไรพวกนี้ ยารักษาโรคต่างๆนานา
ประธานกรรมาธิการสำนักงานบรรเทาทุกข์และจัดหางานแห่งสหประชาชาติสำหรับผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ในตะวันออก
ระบุบอกว่า เจ้าหน้าที่สหประชาชาติที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซาเนี่ย
ตายไปหกสิบสี่คนแล้วนะคะในระยะเวลาแค่สามอาทิตย์เท่านั้น
ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ยังปฏิบัติงานอยู่ในฉนวนกาซ่าก็ขาดทั้งเชื้อเพลิงน้ำดื่มอาหารแล้วก็ยารักษาโรค
คาดว่าอาจจะต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่ในไม่ช้าค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่คลิปวีดีโอที่ถูกอัปโหลดบนโซเชียลมีเดีย
เป็นวินาทีที่รถถังอิสราเอลยิงใส่รถยนต์คันหนึ่งบนถนนเส้นสำคัญ
เชื่อมระหว่างพื้นที่ทางเหนือและใต้ในฉนวนกาซ่า
ซึ่งรถยนต์คันนั้นเนี่ยอยู่บนถนนซาล้ออัลดิน
ซึ่งเป็นหนึ่งในสองเส้นทางที่ชาวปาเลสไตน์ทางตอนเหนือของฉนวนกาซ่า
ได้รับคำสั่งจากอิสราเอลว่าให้อบพยพมาทางใต้จำได้ไหมคะ

เขาบอกว่าพอรถยนต์ขับเข้าใกล้รถถังและพยายามจะกลับรถออกมา
รถถังของอิสราเอลก็ยิงใส่รถคันนั้นทันที
กลุ่มผู้สื่อข่าวไร้พรมแดนเองก็เปิดเผยข้อสรุปเบื้องต้น
เกี่ยวกับเหตุโจมตีนักข่าวเมื่อต้นเดือนด้วย
ที่ทำให้มีนักข่าวเสียชีวิตหนึ่งรายค่ะ
โดยบอกว่าเป็นการโจมตีโดยเจตนามากกว่าบังเอิญ
อิงจากหลักฐานทางวีดีโอและคำให้การของพยาน
ในขณะที่เขากำลังรายงานการปะทะบริเวณพื้นที่ชายแดนเลบานอนในวันที่ สิบสาม ตุลาคม
โดยรายงานระบุว่าการโจมตีทั้งสองครั้งมาจากทิศทางชายแดนอิสราเอล
แต่ไม่ได้ระบุว่ามาจากอิสราเอลนึกออกไหมคะ
บอกแค่ทิศทางว่ามาจากทิศทางชายแดนอิสราเอลเท่านั้นเอง
ถ้าได้ยินแบบนี้แล้วนี่หวั่นใจเหมือนกันนะคะว่า
ถ้าเขาบอกเขาจะชนะให้ได้สักข้างหนึ่งแปลว่ามันต้องกวาดล้างกันไปเลยหรือเปล่า